ฝ่าฟันอุปสรรคความรักมาหลายต่อหลายอย่างนะ
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยมีข่าวเมาส์หนักมากเลยจริง
คุณผู้ชมเขาบอกว่าคู่นี้ไม่อยากอยู่ด้วยกันแล้วนะ
เหมือนว่าถึงขั้นจะหย่าร้างกันเลยทีเดียวค่ะ

ที่อยู่กับเด็กในอีกซีกโลกอย่างสหรัฐอเมริกา
ซึ่งการที่ครอบครัวอันแสนอบอุ่นไม่ได้อยู่พร้อมหน้ากันในวันสำคัญนั้น
ก็มาจากสาเหตุที่น่าตกใจเป็นอย่างมาก
และเธอเองก็อยากบรรลุเรื่องหย่าให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้
ซึ่งแหล่งข่าวบอกต่อด้วยว่าซุปตาแม่ลูกดก
รู้สึกเบื่อหน่ายกับชีวิตคู่ที่เป็นอยู่ และอยากเปลี่ยนแปลงอะไรหลายๆอย่าง
เมื่อ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา หลังจากวันพ่อแห่งชาติสหรัฐเพียง สอง วันเท่านั้น
ขณะที่ฝากของพระเอกรุ่นใหญ่วัย ห้าสิบสอง ปี ที่แม้จะคาดไม่ถึงกับเรื่องที่เกิดขึ้น
แต่ตอนนี้เจ้าตัวก็ตั้งหลักได้และเตรียมหาทนายไว้สำหรับเรื่องนี้แล้วเช่นกัน
อย่างไรก็ตามแม้ภาพลักษณ์ของทั้งคู่กับบรรดาลูกนานาชาติจะดูเป็นครอบครัวใหญ่ที่อบอุ่น
แต่วงในกลับบอกว่าชีวิตรักของสองซุปตามีทีท่าร่อแร่มาโดยตลอด
แต่ทั้งคู่ก็ได้พยายามประคับประคองให้ดีที่สุดแล้ว